โอ้โหเมื่อเช้าเนี่ยแตกตื่นกันทั้งถนนครับ
มีรถขับผ่านไปผ่านมาแต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ไปนั่งสมาธิอยู่กลางถนน
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ถูกรถคันแรกเฉียว
ถูกมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามมาทับ

และเป็นเหตุให้คนขับขี่รถคันอื่น

ตำรวจสนท่าข้ามพร้อมแพทย์และก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่กลางถนนพระราม๒
ที่เกิดเหตุเป็นช่องคู่ขนานสามเลนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเลนส์ที่สองก็คือช่องกลาง
พบศพชายหนึ่งรายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำเสื้อยืดสีดำ
แจ็คเก็ตสีน้ำเงินอีกชั้นหนึ่งนะครับ
สภาพร่างกายแขนและขาหักผิดรูป
ไม่พบเอกสารใดเพราะเขาถูกทั้งรถเฉียว

อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชาย
ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์วิบากนะครับ

คนขับรถกระบะเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าเขากำลังจะไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้า

ช่วงขากลับเป็นช่วงฟ้าใกล้สว่างแล้ว
เห็นว่าชายคนดังกล่าวอยู่กลางถนนในลักษณะไหนเนี่ยเขาทำท่าให้ดูเมื่อกี้ฮะ
นั่งลงไปกับพื้นลักษณะเหมือนนั่งขัดสมาธิ
เหมือนนั่งสมาธิอะคุณ นั่งสมาธิอยู่กลางถนนตรงเลนสองเลยนะครับ ค่ะ
คนขับรถกระบะพยายามหักหลบแต่หักหลบไม่พ้นก็เฉียวเฉียวจนผู้ตายล้ม
ก่อนที่รถจักรยานยนต์คันข้างหลังรถจักรยานยนต์วิบาก
พุ่งมาทับร่างซ้ำจนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์

ตัวเขาแปลกใจมากว่าผู้ชายคนนี้มานั่งขัดสมาธิตรงกลางถนนทำไมนะครับ
พนักงานสอบสวนสนท่าข้ามจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียง
แล้วก็จุดเกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
เบื้องต้นให้อาสาสมัครนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่นิติเวชสิริราช
ก่อนติดตามหาญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ